สมุทรสงครามนะฮะมีชายหญิงคู่หนึ่งโดยฝ่ายชายอ้างว่าเขาก็เป็นแฟนกัน
กันไปนั่งดื่มกินอยู่ที่บริเวณสะพานป่าที่ริมทะเล
และเขาบอกว่าฝ่ายผู้หญิงปวดปัสสาวะ
มีการถอดเสื้อพงเสื้อผ้าลงไปปัสสาวะแล้วก็ไปเล่นน้ำทะเล
แล้วก็มีคลื่นลูกใหญ่ซัดมาทำให้ฝ่ายผู้หญิงร่างเนี่ยถูกซัดเข้าไปใต้สะพานปูนอันนี้
แล้วก็จมหายไปตัวเขาก็พยายามถอดกางเกง
เขาบอกนะว่าจะกระโดดลงไปช่วยฝ่ายแฟนผู้หญิง
แต่ช่วยไม่ทันแฟนผู้หญิงก็จมน้ำเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บริเวณท่าเทียบเรือประมงพื้นบ้านหมู่เก้า
ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
ลักษณะจุดเกิดเหตุมันเป็นสะพานปูนยื่นออกไปคล้ายสะพานปลา
คุณผู้ชมแล้วก็เป็นท่าเทียบเรือด้วยยื่นไปในทะเลสักประมาณแปดสิบเมตร
พบร่างของนางสาวารีเพชรกลับนะจมน้ำเสียชีวิตลักษณะเปลือยกายไม่สวมเสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียว
แฟนเขาเนี่ยแฟนสาวเนี่ยมาหาที่ห้องพักก็มีการดื่มเหล้าขาวผสมเครื่องดื่มชูกำลังกัน
ตัวเขาเองฝ่ายผู้ชายไม่ดื่มแต่ผู้หญิงดื่มไปเยอะ
สักพักหนึ่งจากห้องพากันไปนั่งดื่มต่อที่บริเวณสะพานท่าเทียบเรือประมงตรงนี้
ฝ่ายผู้หญิงเมามากแล้วก็ปวดปัสสาวะ
อันนี้ฝ่ายผู้ชายให้การไว้นะฮะบอกว่า
ฝ่ายผู้หญิงก็เลยถอดเสื้อผ้าออกหมดเลย
อาจจะร้อนด้วยนะฮะแล้วก็ย้ายไปนั่งตรงบันไดทางลงน้ำนี่แหละครับ
ต่อมาแฟนสาวชวนเขาเล่นน้ำแต่ตัวเขาปฏิเสธไม่ลงไปด้วย
พยายามดึงมือแฟนสาวขึ้นมาแต่ไม่ทันจังหวะนั้นคลื่นลูกใหญ่ซัดเข้ามา
เอาร่างของแฟนเขาไปอยู่ใต้สะพานครับ
เขาก็พยายามจะหยิบไม้ไผ่ตรงนั้นให้จับ
แต่มันก็หลุดออกไปแฟนสาวก็ถูกน้ำซัดไปอีกนะฮะ
ตัวเขากระโดดลงไปช่วยนะถอดกางเกงออกหมดเลยนะฮะ
พยายามดึงตัวผู้หญิงขึ้นมาบนสะพาน
แต่เขาบอกว่าแฟนเขาตัวหนักมากหมดสติแล้วก็เมาเหล้าเยอะด้วย
ก็เลยให้กอดที่เสาใต้สะพานไว้ก่อน
ตัวเขารีบวิ่งไปเรียกเพื่อนสองคนเป็นผู้ชายไปช่วย
โดดลงไปช่วยนำร่างขึ้นมานะฮะ
แต่ก็พยายามปั๊มหัวใจแล้วแต่ก็ไม่ฟื้นเธอหมดลมหายใจไปก่อน
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถาม

คือฝ่ายผู้ชายเนี่ยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเขา
ตอนนั้นเนี่ยฝ่ายผู้หญิงคือผู้ตายนอนคว่ำหน้าอยู่แล้ว
คว่ำไปในน้ำแล้วนะก็เลยรีบนำตัวขึ้นมา
เกรงว่าจะถูกคลื่นซัดออกไปไกลนะฮะพอนำตัวขึ้นมาบนสะพานได้

ผู้หญิงหมดสติแล้วก็หัวใจหยุดเต้นไปก่อนปกติแล้วบริเวณสะพาน
ท่าเทียบเรือนี้จะมีชาวบ้านไปนั่งพักผ่อนช่วงเย็นกันนะฮะ
และนี่เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตณจุดนี้นะครับ
เข้าไปช่วยผู้หญิงสภาพเป็นไงตอนแรก หมดสติแล้วครับ
หมดสติแล้วใช่ไหมหมดสติแล้วครับเพราะจมน้ำไปแล้วอะ
ความหน้าเลยความหน้าเลยครับ ลักษณะของศพฝ่ายหญิงที่ไปเจอ
คุณผู้ชมก็เปลือยกายนะฮะก็หลายคนก็สันนิษฐานว่าเอ๊ะ
ทำไมต้องถอดเสื้อผ้าหมดลงไปปัสสาวะหรือแค่ต้องการจะถอดเสื้อผ้าเล่นน้ำหรือเปล่า
หรือเขาไปมีอะไรกันหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเพราะว่ามันมีรอยสะบักที่สะบักขวามีรอยถลอก
แล้วที่ทวารเนี่ยมีเลือดไหลออกมาด้วยนะครับนะฮะ
ต้องมีการส่งศพไปชนสูตรที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่า
เพื่อไปพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปแล้วก็ต้องสอบปากคำฝ่ายผู้ชายเพิ่มเติมด้วย
ว่าก่อนเกิดเหตุนั้นได้มีทำอะไรกันตรงนั้นหรือเปล่านะครับ ค่ะ